ว่ามีหลักฐานไหมนี่เขาบอกนี่ไงหลักฐาน
ภาพจากกล้องวงจรปิดหลายวันหลายเหตุการณ์นะครับ
เอาตรงนี้ก่อนนี่คือสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ประมาณเที่ยงคืนเศษ ภรรยาของตำรวจคนนี้
โยนเศษขยะเศษกิ่งไม้เข้ามาในซอย
ของชาวบ้านที่เป็นบ้านผู้เสียหาย
นี่นะฮะจากนั้นช่วง เที่ยงเที่ยงนะครับ ประมาณนี่ช่วงเที่ยงวันนะฮะ
นี่เป็นภาพอีกช่วงหนึ่งนี่ก็มาอีกนะฮะทำเหมือนเดิมโยนเศษขยะทิ้งเอาไว้
เอาเท้าเตะ เตะเข้ามาในซอยนั่นแหละนี่ซอยของชาวบ้านตรงนี้
อันนี้ช่วงบ่าย สักบ่ายสองนะฮะทิ้งเศษกระดาษลงมาจากระเบียงชั้นสองก็ปลิวว่อนเกลื่อนถนนไปหมด
เหมือนมีงานมอบรางวัลอะไรเลยโปรยนี่เห็นไหมเออเห็นไหมฮะมีวงจรปิดสิบสองมีนาคมช่วงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
นี่เมียตำรวจคนนี้เอาสีสเปรย์มาพ่น พ่นตัวอักษรสีสเปรย์นี่สีแดงนะฮะ
เป็นถ้อยคำหยาบคาย พ่นใส่กำแพงสังกษีที่อยู่ติดกับกำแพงบ้านของผู้เสียหายในซอย ค่ะ
เออนี่เห็นไหม จากนั้นช่วงดึกนะฮะเกือบเที่ยงคืนนะครับ
ก็คนเดิมฮะ คนเดิมครับเอาจอบมาขุดดินหน้าปากซอย
เป็นหลุมเป็นบ่อไปหมด เขาก็เดือดร้อนอะ อืมทำไปทำไมอะ
แล้วปากซอยเดิมซอยเดิมด้วย นี่พอเขาเดินเข้ามาเขานี่เขามา ค่ะ
นี่ต้องช่วยกันห้ามทับห้ามศึก เออขุดทำไมนี่เห็นไหม
คนในซอยก็มายืนต่อว่าแต่ว่าเมียตำรวจคนนี้ก็ไม่สนใจอะไรเลยนะฮะ
แถมยังเดินมาด่าเขากลับด้วยฮะนี่เดินเข้ามาในซอยเลยเห็นไหม
โอ้โหนี่ เดินเข้ามาแบบไม่กลัวเลย นี่ฝั่งนี้น้องคนนี้ก็พยายามเข้าไปกันเข้าไปห้าม
โอ้โหดูสิ ต้องพยายามเข้ามาห้ามมากันกันไว้
บอกพี่พี่ออกไปก่อนก็แล้วกัน เอามีอีกคลิปหนึ่ง
ย้อนไปเมื่อช่วงมกราคมนะครับยี่สิบเก้ามกราคม สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาที
เมียของตำรวจนี่ฮะขับรถเก๋งมาจอดหน้าปากซอยนะ แล้วก็หยิบก้อนหิน เดินเข้ามาในซอย
คว่างปลาใส่ชาวบ้าน ตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ค่ะ เออมันยังไงกัน นี่นี่นี่ โอ้โห

คือมันเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านเขาบอกเขาเดือดร้อน
ค่ะนะฮะอ่าทุกผู้ชมอุ้ยนี่นี่นี่
ไม่โดนเราใช่ไหม ตกใจแทนเลย
มุมกล้องมันได้เหลือเกิน นี่กล้องวงจรปิดที่เขาติดเอาไว้ในซอยนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่นี่คือถนนสาคอนมงคลสองที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่
ปากซอยเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าปากซอยเนี่ย
จะมีร่องรอยการขุดถนนยังมีอยู่เลยนะฮะ จนพังเสียหายหมด
กำแพงก็ถูกพ่นสีสเปรย์เอาไว้เป็นถ้อยคำหยาบคาย
ที่ตามภาพในกล้องวงจรปิดไงที่เธอมาพ่นอะ
ในซอยก็มีขยะเศษอาหารแบบเต็มเกลือนไปหมด
ชาวบ้านบอกก็เมียตำรวจนั่นแหละเอามาทิ้ง ค่ะ
มีเศษตะปูด้วยนะ เศษตะปูนี่โอ้โหเขาโดนล้อรถเข้าไปนี่ยางแตกได้นะฮะ
ที่เอามาทิ้งเอาไว้นะครับ นี่เห็นไหมอ่า
เหมือนเข็มกลัดเข็มหมุดอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
นี่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ก่อนนะฮะอ่า
คุณพัชรวรินลงพื้นที่ไปชาวบ้านบอกว่าบ้านของภรรยาของตำรวจที่ก่อความเดือดร้อนรำคาญเนี่ย
อยู่ที่ปากซอยเป็นอาคารพาณิชย์สองคูหาสามชั้น
ส่วนบ้านชาวบ้านอยู่ถัดเข้ามาในซอยนะฮะ
ซึ่งในซอยเนี่ยจะลึกเข้ามาเป็นซอยเล็กประมาณหนึ่งร้อยเมตร
มีชาวบ้านอยู่สามหลังคาเรือน สามหลังคาเรือนก็มีสมาชิกกันอยู่ทั้งหมด เก้าคน นะฮะ
เส้นทางเข้าออกมีเส้นทางนี้ทางเดียว นะฮะของคนในซอยสามหลัง ค่ะ
คือความจริงเขาบอกชาวบ้านบางส่วนเนี่ยก็ขายบ้านทิ้งไปแล้วก็มีนะฮะ
ตอนนี้เหลืออยู่สามหลัง ถึงขั้นขายบ้านทิ้ง
เขาบอกเขาทนพฤติกรรมของภรรยาตำรวจที่อยู่ปากซอยไม่ไหวนะ
คือถามว่าเออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะเออทำไมต้องอะไรกันขนาดนี้อะ
ก็ปากซอยในซอยก็ต่างคนต่างอยู่ไม่เห็นจะต้องเกี่ยวอะไรกันเลย
ชาวบ้านที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
ภรรยาของตำรวจคนนี้นะครับตำรวจนายนี้เป็นระดับรองภูมิกับการในพื้นที่จังหวัดยะลานะฮะ
ช่วงกลางดึกก็มาก่อเหตุเนี่ยทะเลาะโวยวายเออะด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วข่มขู่ชาวบ้านเป็นมาสามปีได้แล้วนะฮะ
บางคนไม่ไหวก็ขายบ้านทิ้งขนย้ายข้าวของไปอยู่ที่อื่นก็มี
ไปพูดไปเตือนก็ถูกคมขู่บอกไม่กลัวนะมีสามีเป็นตำรวจใหญ่
นี่ฮะอาวุธสงครามเลยนะฮะ ที่ผ่านมาถามว่าแล้วสามีเขาไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่ห้ามเมียหน่อยเหรอ ชาวบ้านบอกฝั่งสามีเขาก็รับรู้มาตลอดนะ
แต่ไม่เคยมาห้ามภรรยาตัวเองแม้แต่ทีเดียวแม้แต่ครั้งเดียว
ทำให้ทุกคนตอน นี้เนี่ย อยู่กันแบบ หวาดระแวง ไปหมดทิ้งตรงนี้หมดเลย อะขยะมั่งมีกางเกงในมั่งอะไรมั่งบางครั้ง ที่ว่านี้คือ นั่นไหนเปิดน้ำ เศษ ข้าวเศษขยะ เปลือกไข่เปลือกอะไรนี่ทิ้งตรงนี้หมดเลยอะขยะมั่ง มีกางเกงในมั่งอะไรมั่งบางครั้ง ที่ว่านี้คือ นั่นไหนเปิดน้ำทิ้งทุกวันเลยข้างหน้าเศษขยะค่ะ ข้างหลังเปิดทุกวันเลยต้องการเวลาเราขี่เข้าบ้านก็สกปรกตลอด เราไม่รู้ว่าความปลอดภัยเรา
ภาพจิตเสีย พี่บอกตามตรงนะถ้าพี่มีเงินตอนนี้ พี่ไปแล้ว พี่ไม่อยากอยู่บอกเลย
หลังนี้ขายไปแล้วไปอยู่ที่อื่นแล้วเพราะว่าเนี้ยทะเลาะกับคนนี้แหละ เราก็

ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรคำถามแรกเธอป่วยหรือเปล่าต้องพบแพทย์ไหมต้องเข้าโรงพยาบาลไหม

ทะเลาะอะไรกับคนที่อยู่บ้านในซอยตรงนี้หรือเปล่า
มีปัญหาเรื่องทางเข้าออกหรืออะไรยังไงกันหรือเสียงดังอะไร

ใช่ไงไม่ใช่อยู่ดีมาทำอะไรแบบนี้ไม่มีเหตุผล
เนี่ยแล้วสามปีอะถ้าฟังจากชาวบ้านนะ คือคือทางฝั่งชาวบ้านในซอยก็ ก็ยังไม่ได้บอกเหตุผลชัดเจนนะ
แต่ว่าทางฝั่งของภรรยาของตำรวจนะฮะ น้องกั้งพัชรวรินทร์ที่ลงพื้นที่ไปเจอพอดีนะฮะ
ก็เลยพยายามไปสอบถามคุณพี่เขาหน่อย
ว่าเออมันยังไงกันแบบเอาขยะไปทิ้งเนี่ย
ไปขุดหลุมหน้าซอยเขาเนี่ยฮะ
ทิ้งตะปูทิ้งเข็มหมุดเนี่ย

จริงจากคุณ โบเองโดยเฉพาะอะค่ะ ที่มีการร้องเรียนว่าขยะข้างบ้านชี้แจงไหมคะ อยากพูดอะไรไหม ไม่คือเราถามก็เพื่อความยุติธรรมนะ เราไม่ได้แบบจะมาว่าอะไร แต่ว่าอยากทราบข้อเท็จจริงจากตัวเองโดยเฉพาะอะค่ะ อืม จะชี้แจงตรงนี้ไหมอะคะ หรือว่ามี
ปัญหาอะไรกับเพื่อนบ้านไหมอะคะพี่ อยากพูดอะไรสักหน่อยเหรอคะ?

เรื่องของการไปทำแบบนี้เนี่ยแม่ อยากพูดอะไรไหม

เขาบอกเขาก็ไม่รู้เหตุผลที่ชัดเจนเหมือนกัน

ชาวบ้านก็บอกว่าไม่อยากยุ่งนะครับ
เขากลัวฮะเขาเห็นว่าเป็นเมียตำรวจ

ก็เลยเนี่ยเอาคลิปมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน

นั่นน่ะสิกำลังจะบอกว่าสามีเขาไม่ได้ตำรวจในพื้นที่ใช่ไหมล่ะ

ดังนั้นตำรวจในพื้นที่ตรงนี้ก็ต้องมาจัดการให้หรือเปล่า

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้ที่สงขลา อ่า

ว่ามันจะมันจะผิดอะไรยังไงตรงไหนข้อไหนบ้างก็

การกระทำแบบนี้มันงงเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม